คุณผู้ชมคะดูเหมือนว่าเรื่องของการจัดสรรโคต้ารัฐมนตรีให้กับพรรคร่วมรัฐบาลจะยังไม่จบนะคะ
หลังจากที่โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็มีรายงานข่าวว่าพรรคพลังประชารัฐเหมือนกับจะล้มดิวเดิมแล้วก็จัดสรรใหม่
ขอแบบกระทรวงเกรดเออะไรกลับมาอะไรต่างๆเหล่านี้นำมาซึ่งการโพสต์หลายโพสต์ที่เราเห็นอยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้มีโพสต์ของหัวหน้าพักภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลได้โพสต์เอาไว้ข้อความข้อความนี้ค่ะ
ก็บอกว่ากระทรวงมีไว้ให้คนเข้าไปทำงานไม่ได้มีไว้ให้มาเที่ยวแรกจบข่าว
คุณอนุทินโพสต์เมื่อวานนี้ตอนช่วงค่ำ ทีเนี้ยค่ะมันมีโพสต์ออกมาจากรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ
นายธนกรวังบุญคงชนะ โพสต์ข้อความบอกว่ากระทรวงมีไว้ให้ทำงานเพื่อประชาชน แล้วก็ยาวเลยนะคะ ไม่ได้มีไว้ให้เข้าไปทำงานเพื่อบริษัท
กระทรวงมีไว้เพื่อประชาชน ไม่ใช่ว่าเพื่อประโยชน์ของบริษัทใดบริษัทหนึ่ง ลักษณะแบบนี้โพสต์ยาวแล้วก็ติดแฮชแท็กว่า คนเขาสงสัยกระทรวงนี้ของข้าใครอย่าแตะ อืม อืม
โพสต์ข้อความไปได้ไม่นานก็ลบข้อความไปแล้วอะค่ะออกจากเฟซบุ๊กอะ

คนเขาก็แคปกันไว้หมดแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะตอบโต้อะไรกับใครหรือว่า จะสื่อไปถึงสิ่งที่คุณอนุทินโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้ว่ากระทรวงไม่ได้มีไว้ให้แลกหรือเปล่า ใช่

แต่อันนี้พาดพิงไปถึงบริษัทก็ไม่รู้หมายถึงบริษัทใคร
แม้แต่คอรมอเนี่ยมีได้สามสิบหกคนบวกนายกหนึ่งตอนนี้ที่เขาจับมือเป็นพักร่วมกับพลังประชารัฐมียี่สิบพรรค

ก็ไม่รู้จะแบ่งจัดสรรกันยังไงนะครับ
อย่าคิดว่าได้ตำแหน่งนายกไปแล้วจะมัดมือชกพักร่วมได้
เพราะหากไม่ทำตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้เชื่อว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็จะทบทวนเงื่อนไข ที่เคยประชุมร่วมกันไว้แล้วก็มีมติเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ
อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นพรรคพลังประชารัฐจะคิดว่าจะมัดมือชก จะคิดว่าได้นายกไปแล้วไม่แคร์พรรคร่วมรัฐบาล
ส่วนตัวผมอยากจะบอกนะครับว่ามันไม่ง่ายเหมือนกับที่คุณคิด
และเราก็เชื่อว่าถ้าคุณผิดสัญญาตั้งแต่ต้น
ไม่มีหลักประกันใดว่าจะผิดสัญญาอีกต่อไป
ส่วนนายอลงกรพลบุตรรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ
พักประชาธิปัตย์จะประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์พัก
เพื่อพิจารณาแผนงานโครงการยุทธศาสตร์ของรองหัวหน้าพักที่รับผิดชอบทั้งรายภาค
แล้วก็จะมีการหารือถึงหลักเกณฑ์คุณสมบัติของบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
เพื่อกำหนดไว้เป็นมาตรฐานในการคัดเลือกอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม
แต่ยังไม่มีการกำหนดชื่อของบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งค่ะครับ
ดูจากสถานการณ์การเมืองของรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำแล้วน่าจะทำงานยาก
และการที่มีพักร่วมรัฐบาลมากถึงยี่สิบพักการเมือง
จะทำให้การทำงานลำบากมากขึ้นไปอีก
ขณะเดียวกันพักขนาดใหญ่และพักขนาดกลางที่มาจับมือกัน
ก็มีจุดยืนและนโยบายของตัวเองมีการต่อรองผลประโยชน์ต่อรองกระทรวง
ซึ่งภาพเหล่านี้คนรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็น
แต่ว่านี่คือภาพการเมืองเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว
ทีนี้ค่ะนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสพรรคไทยศรีวิไล

บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยงนะคะสิบพักการเมืองจะนัดประชุมด่วน
เหตุมีการปล่อยข่าวจากผู้ไม่หวังดีว่าพวกเราไม่ต้องการตำแหน่งฝ่ายบริหาร
ซึ่งไม่เป็นความจริงและจะเสนอในที่ประชุมให้ทบทวนมติการเข้าร่วมรัฐบาล
โดยจะขอรัฐมนตรีเพิ่ม เพิ่มจากสองเป็นสาม
นี่ปกติจะไม่ได้แล้วนี่จะขอเพิ่มด้วยเหรอ?
เป็นค่าตกใจอ๋อเลยฮะบอกว่าเป็นค่าตกใจโอ้โห
ซึ่งถ้าพรรคพลังประชารัฐมั่นใจว่าจะมีงูเห่ามาสนับสนุนเปิดเผยทางสิบพรรคก็พร้อมถอนตัวไปเป็นฝ่ายค้านอิสระ
อืม นายมงคลกิจโพสต์ข้อความต่อนะคะว่าไม่ต้องขู่ว่าจะยุบสภารีบทำเลย
พรรคไทยศรีวิลัยพร้อมเลือกตั้งใหม่ไม่กลัว
คือเมื่อสองสามวันก่อนมีข่าวว่าสิบพักเล็กเนี่ยพักละหนึ่งคนเนี่ยที่เขารวมตัวกันเนี่ยมาอยู่รัฐบาลพลังประชารัฐตรงนี้เนี่ย
เขาไม่ต้องการรัฐมนตรีอะไรเลยขอเป็นพวกประธานกรรมธิการ
แต่ถ้าฟังจากคุณมงคลกิจนี่ก็คือไม่จริง ยังยืนยันต้องการรัฐมนตรีอยู่ในซีกของสิบพรรคนี้
เคยดิวไว้ได้สองอย่างนี้ใช่ไหม เพราะเขาสิบพักเขาก็มีสิบคนไง
ถ้าเทียบกับพักอื่นที่ไปร่วมแล้วมีสิบคนเขาก็ควรจะได้รัฐมนตรีเหมือนกันเขามองอย่างนั้นนะครับ
แต่ว่านายสมเกียจสรลำประธานซึ่งเป็นผู้ที่ไปทำหน้าที่ประสานงานของพรรคสิบพรรคเนี้ย
กับทางพักร่วมรัฐบาลบอกว่าวันพรุ่งนี้ที่ว่าจะมีแถลงข่าวกันของสิบพักตอนเที่ยงเนี่ย
ไม่มีนะฮะ ยืนยันว่าไม่มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเพียงทัศนคติส่วนบุคคลเท่านั้น
ก็ให้เขาว่ากันไปเองแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอดูนะฮะ